อะไปต่อแล้วกันจากเรื่องของโค
คุณชนะเวลาคุณจะไปขอนอนกับใครสักคนหนึ่ง

เข้าข่าว คุณดูดิ
ถ้าคุณจะขอนอนกับใครสักคนนึงจะต้องทำยังไง

คุณชนะคุณไม่ต้องตอบ

ลองไปดูคลิปนี้ว่าน้องจูเนียคนนี้จะทำแบบไหน
เอาเอาแย่งของหนูเหรอ
แย่งที่นอนหนูเหรอ

โอ้ ดูดู ดู

หัวพ่อจ๋าแล้วนะ เอาผ้าห่มไปคนเดียวเหรอ
จูเนียจูเนียหนูจะหนูจะเล่นหรือหนูจะทับลูก
หนูต้องเลือกหนูจะฆาตกรรมหรือหนูจะทำอะไร ตายตายแน่
ตายแล้วจูเนียต้องขออภัยเรียกว่าหนูน้อยคนนี้
ต้องใช้คำว่าหนูน้อยเชือกนี้แล้วกันนะจะนอนไหม
หรือยังไงอยากเล่นเล่นโอเคพ่อพ่อหนุนจูเนียนอนได้
แต่จูเนียจะนอนไก่พ่อนะจูเนียไก่ยังไงเอาแขนออกมา
เออ หัวหัวพ่อหายไปเลย พ่ออยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยพ่อ
หายไปไหนพ่อตื่นมาเล่นด้วยกันก่อนแหมเอ๊ะไม่รู้เหมือนกัน
อยากนอนกับพ่อจ๋าหรือว่าอยากจะแกล้งพ่อกันแน่
ไม่ลุกใช่ไหม ไม่ลุกใช่ไหม อะ ทับเลย แย่งของหนูเหรอ อะ ดูค่ะแม่แม่
พ่อจ๋าแย่งของหนูเหรอ คุณน่ารักจังเลยอะ โอ้ย ซอกมีอิง เห็นล่า
ช้างเนาะเขาก็ เขาไม่รู้หรอกว่าตัวเขาอะใหญ่อะเขาคิดว่าเขาเป็นแมวเป็นหมา เด็กน้อยอะตัวเล็กน่ารัก ตัวเล็ก
เป็นลูกแมวลูกหมาด้วยก็ขึ้นมาคลอเคลียร์
กันนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูครับ
ของเจ้าของช้างกับน้อง
คือเขาติดพ่อมากเลยอะไม่รู้โตขึ้นมาจะทำยังไงเหมือนกัน ตอนเด็กๆเนี่ย นั่นดิ

แล้วนะ แต่ว่าคือตอนนี้เรื่องราวของน้องจูเนียเนี่ยเขา

ในโลกโซเชียลนะก็สร้างความน่ารักความบันเทิงให้กับใครหลายๆคนที่เครียดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เอาล่ะ